ไม่ต้องเลี้ยวเธอ
แค่บิดก็พร้อมจะ go จะเวลาไหนก็เพียงแค่บิดแค่บิดก็พร้อมทุกที่ทุกเวลา

แต่ทำยังไงได้ก็แบบว่าคนมันติด

โปรตีนเน้นๆสารอาหารเยอะเชียว
ไม่ต้องงัดขอบโต๊ะกลอนประตูให้เบี้ยว
ก็ฝาเกลียว แค่บิดง่ายนิดเดียว

ร่างกายเราแข็งแรงเราสามารถออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆได้
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปสองสถานที่หกภาคครับภาคละสองจังหวัดนะครับที่เลือกออกมา
อยากให้เศรษฐกิจไทยดีนะครับอยากให้คนไทยเที่ยวเมืองไทย
ก็เลยอยากจะเอาสิ่งใหม่ๆที่คิดว่าไม่อยู่ในความน่าสนใจ

ประกอบกับพลังของแฟนคลับ พลังแฟนคลับที่ล้นหลามมากนะครับที่คอย support นะครับ
ติดไปไหนพกไปไหนก็ได้ครับ ตอนนี้มี สิบสอง แบบแล้วนะครับ
ฉลากนะฮะเก็บให้ครบนะฮะ ใต้ฝาของไวนิลทุกฝานะครับ
มีรหัสครับส่งเข้ามาลุ้นนะครับโทรศัพท์นะครับก็เป็นเพื่อน
คู่กายยามท่องเที่ยวให้ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับต่างๆได้อย่างสนุกสนานได้เลยครับ ครับ